ท่านท่านรองพบตรฮะอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ปืนจริงปืนปลอมไม่รู้ล่ะแต่อีกสองคนที่ไปทำร้ายเขา
สองคนนี้ต้องถูกแจ้งข้อหาร่วมด้วยเกี่ยว
เรื่องของอาวุธปืนไหมฮะ

ร่วมกันทำร้ายร่างกายนะครับนะ
ก็ต้องร่วมกันด้วยครับนะฮะ
แต่ว่าเรื่องอาวุธปืนตรงนั้นไม่อยู่ว่า
ข่มขู่เอาปืนมาใช้ใช้ปืนในการข่มขู่อะไรพวกนี้
อีกสองคนที่ไม่ได้ถือปืนนี้อันนี้ไม่โดนด้วยเหรอฮะ

ก็ต้องร่วมกันทั้งหมดในการทั้งข่มขู่ทั้งทำร้ายนะครับ
ก็ต้องแจ้งข้อหาร่วมกันทั้งหมดนะครับ เดียวกัน แล้วแล้วแล้วสองคน ครับ
ท่านครับสองคนที่ไม่ได้ถือปืนอะตำรวจเขาไปตามเจอแล้วแล้วเขาเรียกมา
แล้วก็แจ้งข้อหาไปเรื่องก็คือทำร้ายร่างกาย
กับเรื่องอะไรนะทะเลาะวิวาส
แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้วเนี่ย
แล้วไปข่มขู่เขาแถวบ้านเขาจนเขาอยู่บ้านไม่ได้
เขาต้องย้ายออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่นเลยอย่างนี้ฮะ
อย่างนี้เราจะดูแลเขายังไงดีฮะสำหรับผู้เสียหายคนบาดเจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยผมเพิ่งทราบข้อมูลจากจากท่านเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมเรียกข้อมูลจากโรงพักมาดูอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวผมเรียกผู้กลับมาคุยอีกทีหนึ่งนะครับ นะ ครับ ครับ
นะฮะถ้าถ้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ผมต้องเรียกว่าถ้าหากว่าตัวได้รับการประกันตัวมานะ
แล้วออกไปข่มขู่อย่างนี้ต้องถอนประกันนะครับ
อย่างนี้ต้องให้กลับไปอยู่เรือนจำใหม่นะครับ

สองในสี่ที่สองคนจะถือปืนอีกสองคนเนี่ยทำร้ายเขา
ครับครับครับ คือตามข้อมูลเนี่ยทางผู้เสียหายที่เขาบอกกับผมไม่ได้ประกันด้วยนะเหมือนกับเรียกมาแล้ว
ก็มาสอบถามรับทราบข้อหาแล้วก็ปล่อยออกไปเลยอย่างนั้น ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอเรียกผู้กำกับเอาข้อมูลมาดูนิดหนึ่งนะฮะนะฮะครับครับ ทราบจากคุณภาคภูมินี่เองนะฮะ ครับ อ่ายังไงฝาก ครับ
ยังไงฝากทางท่านรองพบตรไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ครับครับ
คือถ้าอย่างนี้ปล่อยไปไม่ได้นะครับนะเพราะยังไงเราก็ต้องยึดผู้เสียหายไปศูนย์กลางนะครับ
นะยังไงก็ต้องดูแลผู้เสียหายเป็นหลักนะครับ ฮะอยู่ที่สอนอสายไหมนะฮะ
เพราะว่าผู้เสียหายเขาคนหนึ่งบาดเจ็บต้องหนีไปอยู่ต่างจังหวัดนู่น
รักษาตัวในกรุงเทพไม่ได้กลัวจะถูกทำร้ายเมียแม่ยายนี่ต้องย้ายออกที่พักต้องไปอยู่ที่อื่นเลยตอนนี้
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียกมาแน่นอนครับ ครับ
เพราะถ้าถ้าในกรุงเทพทำอย่างนี้ก็อยู่กันไม่ได้นะครับนะครับ ครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านครับขอบคุณครับท่านรองผบตรครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง